คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวน่าตกใจ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่สงขรานะครับจริงว่าคลิปนี้

โซเชียลแล้วก็มีการแชร์กันเยอะ คือเหตุการณ์มันเกิด
เนื่องจากเหตุการณ์ที่มีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง

พอคนนี้ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกสาวของเขา
พอก็เลยไปยืนหน้าเสาทงเพื่อชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วจะทำให้เรื่องนี้ดังกว่าที่เขาทำ
แล้วพอก็เอาปืนออกมาจากเอวที่พกเอาไว้
เหมือนจะยิงแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
นักเรียนแตกคือไปหมดเลยนะฮะไปดูคลิปนี้เลยครับ

เกิดขึ้นก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรลูกศิษย์ทักมาผอด้วยความเป็นครูก็ให้คำปรึกษาเข้าไปไม่ได้มีความสัมพงสัมพันธ์กันแต่ว่าเขาไปฟ้องผู้ปกครองผู้ปกครองก็เลยมาเอาเรื่องทำให้ผอเป็นปัญหาอะไรแบบนี้แล้วผอก็
เกิดขึ้น แปดโมงเช้าของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอแห่งหนึ่งที่สงขลา ผอ.เนี่ยกำลังไปพูดอธิบายนักเรียนหน้าเสาธงอยู่ตอนหลังเคารพธงชาติกับเรื่องการบริหารงานก็เดี๋ยวจะมีการเกษียณอายุราชการแล้วแต่ดันมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
มีผู้ปกครองไปแจ้งตำรวจว่าพอไปมีอะไรความสัมพันธ์กับลูกของเขากับลูกศิษย์ตัวเอง
ผอไม่ได้ทำนะฮะผอได้มีการขอโทษเขาแล้วแล้วจะทำเรื่องนี้ให้ดังกว่าที่เขาทำ
หลังจากนั้นปลดกระดุมสูตรออกแล้วก็เอามือหยิบปืนที่พกมาที่เอวออกมา
เหมือนจะจ่อยิงตัวเองอะไรแบบนี้ครับ
หลังจากนั้นเด็กก็ตกใจครับไม่ไม่อย่าทำแบบนั้นอะไรแบบนี้นะฮะ
ทุกคนลุกฮือแยกย้ายกันแล้วมีครูคนนึงวิ่งเข้าไปห้ามผอ.
ให้นั่งลงสงบสติอารมณ์นะฮะแล้วให้เด็กวิ่งหนีออกไปก่อน
เด็กบางคนก็พยายามจะเข้าไปช่วยผอด้วยหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
ทุกคนตกใจเนี่ยกอดกันใหญ่เลยนะฮะไม่รู้พอจะยิงนักเรียนหรือว่ายิงตัวเองนะฮะ
โรงเรียนเองต้องประกาศหยุดเรียนในวันนั้นทันทีหนึ่งวัน
เพื่อยุติความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วเหตุการณ์มันก็จบลง
เพราะว่าทุกคนนั้นพาพอไปสงบสติอารมณ์นะครับ
นักข่าวของเราเดินทางไปโรงเรียนที่เกิดเหตุทันทีพบว่า
มีการปิดประตูหน้าโรงเรียนแล้วก็ไม่ให้ใครเข้าไปด้านในเป็นอันขาด
พอเนี่ยนะฮะได้นั่งรถตู้ไปยังสถานีตำรวจแล้วเพื่อเอาปืนเนี่ยไปมอบให้กับตำรวจ
เรื่องต้นทราบว่าปืนนี้ไม่ใช่ปืนเถื่อนเป็นปืนที่มีใบอนุญาต
แต่ตำรวจให้นำเอกสารมายืนยันว่าเป็นของพอจริงหรือไม่อย่างไร
พอก็เลยออกจากโรงพักไปนะครับ
หลังจากนั้นผู้กำกับบอกว่าวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก่อนที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ผอไปเอาปืนไปชูหน้าโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
มีผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมสามคนหนึ่งนะไปแจ้งความเรื่องที่
ลูกสาวไปมีความสัมพันธ์กับพอคนนี้
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อที่จริงว่า
ครูคนนี้กับเด็กคนนั้นเขามีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่ยังไม่
มีการสรุปว่าผอผิดจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้รอผลการ
ตรวจร่างกายของเด็กอยู่แล้วก็ต้องมีการสอบสวนเด็กร่วม
กับทีมสหวิชาชีพนะฮะรอเรียกผอมาสอบปากคำตามขั้นตอนซึ่ง
เหตุการณ์นี้มันยังไม่ยุติในส่วนของคดีนี้แต่พอตัดสิน
ใจทำแบบนี้ซะก่อนนะครับล่าสุดนายสังกรรักชูชื่นครับ
ภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบ
ที่สงขราเนี่ยนะฮะบอกว่ามีคำสั่งให้ผอคนนี้ไปช่วย
ราชการที่สำนักงานก่อนนะแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบเรื่อง
เกิดขึ้นเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเพราะถือว่า
เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอันนี้เป็นการเป็นการสอบใน
แง่ของการเป็นผอแต่เรื่องของคดีความตำรวจก็ยังทำต่อ
กับเรื่องของที่ไปมีความสัมพันธ์กับเด็กเนี่ยจริงหรือเปล่าต้อง
แยกกันเป็นสองส่วนนะครับ นะฮะเหตุการณ์นี้โอ้โหคนตกใจมากแล้ว
เพราะเด็กเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็แชร์ลงโซเชียลเยอะมาก
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบวินัยด้วย ใช่ครับ ใจหายใจคว่ำ